ดูข่าวนี้กันหน่อยอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันวิเคราะห์นิดนึงค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยมันที่สมุทรสาครนะคะมีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเสียชีวิตแล้วเขาบอกว่ามันแปลกอะ
ครับลักษณะการเสียชีวิตคือหัวทิ้มลงไปในท่อระบายน้ำอืม
และสำลักดินเลนจนเสียชีวิตแต่ประเด็นที่ให้คุณผู้ชมช่วยกันวิเคราะห์นิดนึงนะคะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเธอรูปร่างค่อนข้างใหญ่ ท่อระบายน้ำคือเล็กนะคะ
ครับตอนที่พยายามจะนำร่างออกมายังดึงออกมาแทบไม่ได้เลย
ท่อนี้นะ คำถามเลยเกิดขึ้นว่าอ้าวขนาดดึงออกมายังดึงแทบไม่ได้
แล้วตอนตกลงไปตกลงไปได้ยังไง อืม
คือคนที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละ ครับ
ตอนนี้คนสำคัญเลยก็คือตัวสามีตำรวจก็ต้องนำตัวไปคุยอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

เสียชีวิตอยู่ที่ท่อระบายน้ำ
ร่างกายของผู้เสียชีวิตเปื้อนดินโครนทั้งตัวเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุสามีของผู้เสียชีวิตก็อยู่ด้วย
นายสนั่นประชุมรักอายุสามสิบสี่แต่อยู่ในสภาพที่เมาอะค่ะ
เนื้อตัวก็เปื้อนดินเลนเหมือนกันตัวสามีบอกว่า
ภรรยามีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์กับภรรยา
สักพักภรรยาบอกว่าปวดปัสสาวะ ก็พาไปปัสสาวะตรงปากท่อระบายน้ำที่เกิดเหตุ
ระหว่างนั่งปัสสาวะอยู่ดีภรรยาหัวทิ้มลงไปในท่อ
สำลักดินเลนที่อยู่ปากท่อหมดสติแล้วร่างก็ไหลลงไปตามท่อ
ครับสามีบอกแบบนี้นะคะสามีบอกว่าพยายามจะดึงร่างขึ้นมาตั้งแต่ต้น
ดึงไม่ได้ภรรยาตัวใหญ่มากก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
ก็มีพ่อค้ามีพลเมืองดีสักสามสี่คนมาช่วยกันดึงดึงดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาได้แต่ว่าร่างของนางสาวกระต่ายเนี่ย
จมอยู่ในเลนยี่สิบนาที ก็เลยเสียชีวิต
พลเมืองดีที่มาช่วยเขาก็สงสัยอะค่ะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าแม่มันแปลกนะ
คือท่อระบายน้ำมันมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ตัวผู้เสียชีวิตตัวใหญ่
ตกลงไปได้ยังไงแล้วตกลงไปเกือบครึ่งตัวค่ะ
นี่นะคะแล้วตอนที่ไปช่วยพลเมืองดีบอกว่า
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยหัวทิ้มลงไป
ทั้งทั้งที่ยังมีร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงขวางปากท่ออยู่
ครับ ต้องเข็นออกมาถึงจะดึงร่างออกมาได้เนี่ยร้านเป็นแบบเนี้ยค่ะ
เป็นร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงมันขวางปากท่ออยู่ต้องเข็นร้านไปก่อน
ถึงจะดึงออกมาจากท่อเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราตกไปได้ยังไง
วันนี้นะคะเราส่งคุณชมพู่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ยังมีรอยมือที่เลอะคราบน้ำรอยมือที่เลอะโครนติดอยู่
มีรองเท้าแตะสีดำแบบขี้เป็นรองเท้าของสามีผู้เสียชีวิตวางอยู่
ใกล้ใกล้กับปากท่อระบายน้ำอะค่ะนี่นะคะคือจุดตรงเนี้ย
ช่วงสายวันนี้ญาตินิมนต์พระหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ตลอดการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพี่สาวก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เราก็เลยไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตญาติคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ
ชื่อว่านางสาวสุวารีอายุสี่สิบสี่
บอกว่าไม่คิดว่าน้องสาวจะตกลงไปในท่อระบายน้ำที่มันเล็กแบบนี้
สงสัยมากเลยคาใจมากเลย มองว่ามันตายผิดธรรมชาติอะ
ไม่เชื่อว่าจะตกลงไปได้เพราะว่าน้องสาวตัวใหญ่มากนะก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าน้องสาวจะมาปัสสาวะที่ท่อระบายน้ำตรงนี้ ที่สำคัญลูกพี่ลูกน้องคนนี้
เขาติดใจเรื่องชุดชั้นในค่ะชุดชั้นในของผู้เสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงใน เสื้อชั้นในถูกถอดออกมากองด้านนอก
ครับเสื้อชั้นในตกอยู่ในท่อระบายน้ำเสื้อของผู้ตายมีรอยขาดเยอะเลย
คล้ายกับมีการกระชากหรือทำร้ายร่างกายกัน ที่สำคัญผู้ตายเคยตัดพ้อกับญาติพี่น้องว่า อืม
อยากเลิกกับสามีคบกันมาเจ็ดปีแต่ทนไม่ไหวแล้ว
เหมือนว่าเขาจะให้การไม่ตรงกับเหตุการณ์แล้วตรงเนี้ย เขาเก็บเรียบร้อยนะ
มันไม่ได้เละแบบนี้ มันต้องมีการต่อสู้กัน เสื้อผ้ามันถอดออกหมด
ถ้าว่าคนดึงช่วยหรือว่าอย่างเราเป็นผัวเมีย
ถ้าเกิดเห็นเมียขนาดนี้อะ หรือว่าเราดึงไม่ไหวอะ
เราต้องไปเรียกให้คนมาช่วยไหม แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาช่วยจนเมียเขาตายค่ะ
มึงเขาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ถามเขาว่า
แล้วรู้ไหมว่าใครมาช่วยดึงเขาบอกเขาจำไม่ได้
เสื้อขาดแล้วยกทรงก็มาอยู่ข้างนอกกางเกงในโดนถอด
ไม่รู้เขาดึงแบบไหน แล้วคนมันก็มีในตลาด
ทำไมไม่ไปเรียกให้เขามาช่วยถ้าเกิดว่ามัน
แล้วน้ำมันก็ไม่ได้ลึกนะเนี่ยพี่เอาไม้ไม้ไอ้นี่ดูมันจะประมาณเนี้ย
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะบ้างก็บอกว่าไม่น่าจะตกลงไปเองได้
ก็บอกว่าตอนตกมันอาจจะลงไปได้นะแต่ตอนที่ดึงขึ้นมามันอาจจะยากกว่า
ก็เชื่อว่าเป็นไปได้ที่จะตกลงไปเองครับ
ทีนี้ค่ะมีแม่บ้านของตลาดนางสเรืองอายุเจ็ดสิบเอ็ด
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาว่านอนพักอยู่
ห้องเขาติดกับท่อระบายน้ำตรงนี้เลย
ดึกได้ยินเสียงชายหญิงทะเลาะกันด่ากันรุนแรง
ได้ยินเสียงคล้ายกับคนทุบอะไรบางอย่าง
แต่ไม่กล้าออกไปดูเพราะว่ากลัว
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจชวนหลานสาววิ่งออกจากห้องนอน
เรียกคนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้เข้าไปดูที่จุดเกิดเหตุ
จนรู้ว่ามีคนตายตรงนั้นเนี่ยค่ะภาพเนี้ยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่แม่บ้านของตลาด
กับหลานออกจากห้องเพื่อที่จะไปดู

เสียงผู้ชายกับผู้หญิงเสียงดังมากแล้วมีเสียงทุบอะไรก็ไม่รู้ ก็ไปนอน นอนก็ ยินเสียงก็เลาะกัน เลาะกันก็แต่ไม่ได้คุยดังคุยกับ
นี่แหละค่ะทีนี้ประเด็นที่น่าสงสัย
มันเลยมีเพิ่มขึ้นมาจากประเด็นแรกก็คือเรื่องของรูปร่างของผู้เสียชีวิตที่รูปร่างใหญ่
ตกลงไปในท่อขนาดเล็กได้ยังไงสองก็คือที่ลูกพี่ลูกน้องบอกว่า
ติดใจสงสัยเรื่องของชุดชั้นในของผู้เสียชีวิตทำไมถูกดึงถูกถอดออกมา
แล้วกางเกงขาดเหมือนมีการยื้อยุดกันอยู่และสามก็คือข้อมูลจากแม่บ้านตลาดท่านนี้นะคะ
บอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันเสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนทุบอะไรสักอย่างครับทีนี้คุณชมพู่นักข่าวของเรา
ไปดูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่จุดเกิดเหตุนะคะ อยู่โซนด้านหน้าตลาด
วันนี้ร้านปิดค่ะก็มีแต่โต๊ะเก้าอี้วางอยู่
เราได้คุยกับแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้ใกล้ นางสุพัตราอายุสามสิบสอง
เขาบอกว่า ก่อนที่จะพบศพเนี่ยนะคะเขาก็เห็นสามีภรรยาคู่นี้กับผู้หญิงอีกคน
นั่งดื่มนั่งกินอะไรกันอยู่หลังร้านแล้วเขาก็ทะเลาะกันจริงค่ะ
จับใจความได้ว่าตัวผู้เสียชีวิตนะคะตัดเพาะเกี่ยวกับความรัก
พอสามทุ่มกว่าสังเกตเห็นตัวผู้เสียชีวิตเขาเมามากเลย
จู่หงายหลังไปเลยอะค่ะ นี่นะคะหงายหลังไปเลย ครับ
ร่วงลงไปเลยที่พื้นเลย ตัวนางสุพัตราบอกว่า
เขากับเพื่อนผู้หญิงที่นั่งดื่มเหล้ากับผู้เสียชีวิตก็ช่วยพยุง
เห็นไหมอืมพยุงให้ไปนั่งบนเก้าอี้อะเดี๋ยวลองฟังเสียง

ตกใจสิเพราะว่าเราเป็นคนพยุงเขาขึ้นมาเอาผ้าเอาอะไรมาห่มให้เขาไง
ไม่เชื่อเลยว่าเขาจะตายเองคนเราอะถ้าหัวทิ้มลงไปขนาดนั้นอะ
ผัวแค่เอามือมือช้อนอุ้มขึ้นมามันก็อุ้มเลย
อุ้มอุ้มขึ้นมาได้แล้วมันไม่จำเป็นต้องถึงถอดเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรกัน
ก็คือก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่านะ ไอ้กูเป็นมาหมดแล้ว
แล้วก็ชี้หน้าไปไปฝั่งทั้งผัวประมาณว่ากระแทกกระแทกใจเขาอะ
เหมือนเขาทำมาทำมาเจ็บอะไรหลายอย่างอะเรื่องผู้หญิงอะเออ
ก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
อ่าทีนี้คนสำคัญค่ะคนที่อยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย
ก็คือสามีใช่ไหมคะนายสนั่นนะคะเราได้คุยกับนายสนั่น
ตอนที่กำลังจะไปให้การกับตำรวจเลยนายสนั่นบอกว่าเมื่อวานนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน
โต๊ะหลังร้านก๋วยเตี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
ตัวนายสนั่นกับภรรยาเนี่ยกำลังจะเดินไปรอรถเพื่อกลับบ้าน
แต่ภรรยาเดินนำไปก่อนสักพักเรียกให้เข้าไปที่จุดเกิดเหตุ
ตัวเองก็รีบวิ่งเข้าไปสุดท้ายสิ่งที่เห็นก็คือภรรยาตกท่อไปแล้ว
ครับ หัวทิ้มลงไปครึ่งตัวแล้ว สิ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือช่วงเอวจนถึงขาค่ะ
รับว่าเมื่อคืนทะเลาะกับภรรยาจริงก่อนเกิดเหตุนะนะ
แล้วก็ช่วงที่กำลังจะช่วยภรรยาขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
พยายามจะดึงแล้วจริงทำทุกอย่างจริง
เสื้อมันก็เลยหลุดกางเกงมันก็เลยขาด
อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะช่วยชีวิตภรรยาพยายามจะดึงขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ

เขาบอกเดี๋ยวขอแวะฉี่ก่อนเขาก็เลยเดินเข้าไป
อีกสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงเขาเรียกผมก็เลยหันไปดึงเขาขึ้นนะครับ
แต่ผมดึงไม่ไหวผมจำไม่ค่อยได้ครับว่าผมทะเลาะอะไรกันกับแฟนผมบ้าง
ปกติมีปากเสียงหรือทะเลาะกันบ่อยกับคนตายไหมพี่
ก็จะมีช่วงดื่มเหล้านี่แหละครับก็จะมีปากเสียงกันเฉยครับ
ผมดึงเขาขึ้นผมดึงขึ้นไม่ไหว
ดึงเสื้อเขาเสื้อเสื้อเขาก็ขาดผมดึงเสื้อดึงกางเกง
นานพอสมควรครับแล้วมันไม่มีคนเลยมันจะมีคนอยู่ขับมาอยู่คันหนึ่งอะครับ
ผมเรียกให้เขาไปช่วย แต่ไม่มีเขาเขาไม่ไปช่วยผม
ผมดึงเขาอะครับทำทุกวิถีทางเสื้อเขาก็บางใช่ไหม
ผมก็ดึงเสื้อก็ขาดกางเกงก็ขาดออกมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
เขาหัวทิ้มลงไปแล้วผมพยายามช่วยแล้วผมดึงเขาไม่ขึ้นจริงเขาหนัก
เขาจมลงไปจนมีแต่ขาครับที่เดชขึ้นมากับช่วงเอวครับ
แล้วผมดึงเขาไม่ขึ้นนะครับ เราไปดู เฟซบุ๊ก ของนายสนั่นสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
เมื่อวานนี้เขาโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มานั่งดื่มเบียร์อยู่ด้วยกันที่โต๊ะหลังร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็มีแก้วเบียร์วางอยู่ด้วยมีข้อความบอกว่านางบอกหาผัวให้หนูหน่อย
ครับ นี่นะคะ ทีนี้ค่ะในวันเกิดเหตุตัวนายสนั่นสามีของผู้เสียชีวิต
โพสต์เฟซบุ๊กอีกโพสต์เป็นภาพนิ่งสามภาพที่แก้วเบียร์วางอยู่บนโต๊ะ
เป็นภาพที่ถ่ายในจุดที่นั่งดื่มหลังร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนเกิดเหตุนะคะก็ภาพเหล่านี้ล่ะค่ะ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนบอกว่าไล่เรียงภาพจากกล้องวงจรปิด
รวบรวมหลักฐานกองพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐาน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำสามีของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด
ส่งตัวไปตรวจร่างกายด้วยไปหาร่องรอยว่ามีการต่อสู้อะไรไหม
เก็บดีเอ็นเอด้วยนะคะก็จะเร่งคลี่คลายคดียังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือว่ามีคนทำให้เสียชีวิต
เย็นวันนี้ญาติผู้ตายก็ไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งตามร่างกายของผู้ตายมันมีรอยบาดแผลเยอะเลยอะค่ะ
ก็นำเสื้อผ้าชุดสีขาวเสื้อขาวกางเกงขาวมาใส่ให้ในวันที่รับศพ
ผลการชนะสูตรพลิกศพนะคะคุณหมอระบุว่าสาเหตุเกิดจากจมน้ำขาดอากาศหายใจ
แต่ว่าก่อนจะจมน้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือสามีของผู้ตายเขาก็ชี้แจงไปแล้วนะ
สิ่งที่จะเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจจะไล่ไปตรวจสอบนะครับ

ท่านผู้ชมครับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้เนี่ย
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาด มาหลายมุมหลายชุดหลายช่วงเวลาในช่วงเกิดเหตุนะครับ
ค่อยไล่ไปนะฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดตัวที่หนึ่งนะ
ช่วงแรกเลยนะฮะเป็นจุดที่นั่งดื่มกันด้านหลังร้านก๋วยเตี๋ยว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเกิดเหตุ
สามีของผู้ตายมานั่งโต๊ะด้านหลังร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เริ่มดื่มเบียร์แล้วนะ
จะมีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายเป็นเพื่อนผู้หญิงนั่งดื่มอยู่กับสามีของผู้ตาย
กล้องวงจรปิดตรงนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที จะบันทึกภาพช่วงแรกที่สามีผู้ตายกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูต่อเนื่องไปเลยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งภาพนี้ค่ะ
ผู้ตายเดินมาที่ตลาดแล้วก็มานั่งดื่มเบียร์โต๊ะเดียวกันกับสามีแล้วก็เพื่อนที่นั่งดื่มกันก่อนหน้านี้ค่ะ นี่นะคะ ครับ นี่นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับ เราได้กล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จับ ภาพ ที่โต๊ะจุดดื่มเบียร์พบว่าทีเนี้ยตรงเนี้ยผู้ตายเนี่ยเขาเมาจนล้มหงายหลังใช่คนสอง คนนั้นปะ
แล้วนอนหงายไปที่พื้นเห็นไหมฮะ แล้วเพื่อนผู้หญิงที่นั่งดื่มอยู่ด้วยกันแล้วก็แม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเข้ามาช่วยกันพยุงลุกขึ้นยืน
แล้วพา มานั่ง พักที่ม้า นั่งด้าน หน้าร้านอาหารตามสั่ง จากนั้นไม่นานเพื่อนของผู้ตายเอาเสื้อมาคลุมที่ขาให้ เขายกผู้ หญิงที่ เป็นเพื่อน เขาหรือเปล่าแน่ๆเลยอะ
ซึ่งผู้ตายก็จะดูมีอาการเมาเลยล่ะก็เหมือนกับนั่งพักอยู่โดยมีภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ตรงนี้ไว้ได้
ดูต่อเนื่องกันเลยค่ะเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะสองมุมที่ด้านหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวประมาณสักเที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีอันนี้คือมุมแรกนะคะ ครับ
จะเห็นว่าตัวผู้ตายกับสามียืนคุยกันหน้าร้านสักประมาณห้านาทีได้เหมือนกับทะเลาะกันนะคะคุณผู้ชมตามภาพนี้นะเพราะว่ามีการผลักตัวกันมีการกระทบกระทั่งกันแล้วทั้งคู่ก็เดินแยกกันไปแล้วเหมือนกับว่าน่าจะมุ่งหน้า ไปที่จุด เกิดเหตุ นะคะเหมือนแบบคนตายกับสามี กำลัง
จะเห็นถนนในตลาดจากจุดที่ผู้ตายกับสามีเดินแยกกันแล้วกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ ระหว่างนั้นผู้ตายกับ
หยุดนะฮะหยุดยืนคุยกันอยู่ เหมือนกับมีปัญหาอะไรกัน
มีปากเสียงทะเลาะกันระหว่างเดินไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ก่อนที่สามีของผู้ตายจะเดินย้อนกลับมาทางร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่เดินมาคนเดียวนะฮะแล้วเดินกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
อืม ทีนี้ค่ะ มีภาพมุมที่จะเห็นผู้ตาย
ไปพร้อมกับสามีจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปจุดเกิดเหตุที่ท่อระบายน้ำค่ะ
ภาพนี้ ผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปก่อนครับสามีเดินตามเข้าไป
แล้วก็หายไปที่จุดตรงนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดจะบันทึกภาพเห็นเป็นเงาคน
คล้ายกับทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะคือผู้ตายเขาจะเดินไปก่อน
สามีเดินตามมา นี่นะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดมันช่วงกลางคืนด้วยนะ ครับ
คุณผู้ชมมันอาจจะมองไม่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่ค่ะ ครึ่งชั่วโมงได้แต่หายไปสักครึ่งชั่วโมงนะ
เดี๋ยวตำรวจคงไปขยายผลต่อว่าเออเขาไปทำอะไรตรงนั้นนะฮะ
เหมือนกับกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
เวลาเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นแม่บ้านของตลาดกับหลานสาวเปิดประตูออกจากห้องพัก
ห้องพักอยู่ติดกับท่อระบายน้ำที่เจอศพนั่นแหละ
นี่ฮะวงจรปิดเห็นภาพแม่บ้านกับหลานสาว
เดินออกจากห้องพัก มุ่งหน้าไปยังร้านก๋วยเตี๋ยว
ด้านหน้าตลาดนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักภาพหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะได้ช่วยวิเคราะห์กันด้วยนะคะ
เวลาประมาณเที่ยงคืนห้าสิบเก้ารถคันนี้เป็นรถกระบะขนไก่
กำลังถอยเพื่อเข้าจอดในช่องจอดรถก็ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลย
สามีผู้ตายวิ่งออกมาจากท่อระบายน้ำมาชี้
และเรียกขอความช่วยเหลือจากคนขับรถกระบะขนไก่
แล้วคนขับเขาก็ลงไปช่วยคือเดินไปที่ท่อระบายน้ำที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อ่า แต่ช่วงเวลาที่เขาหายไปด้วยกันสองคนตรงนั้นน่ะเนอะ

เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปสอบสวนขยายผลกันต่อนั่นแหละ
จากการให้การต่างของสามีของผู้ตาย
สอดคล้องกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหรือเปล่า